เดบบี้แล้วก็กำปั้นบาซูบอกเลยว่าเจอกันทีไรเนี่ยนะ
โอ้โหบอกเลยสนุกสนานตลอดนะคะ

โถแอ๊ะในบอกให้แม่มาขอ
ไอเราก็รอรอซะจนน้ำตาตกใน

เพลงเนี่ยเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแดงจนจุก
ปลุกความซ่ายิ่งกว่าโคลาแปปซี่
ก็เดบบี้โจอี้กำปั้นวงบาซูนี่แหละค่ะ
ล่าสุดออกงานคู่เดบบี้กำปั้น
ในธีมพรายมันโบกทงสีรุ้งไปเลยสิจ๊ะ

พี่กำปั้นก็เลยขอหลบร้อนหน่อยอะค่ะ
อ้าวอยู่ใต้กระโปรงพี่เดบบี้หลบเสนียน
แม้กระโปรงพองเป็นถ้วยฟู
ว่าแล้วอยากรู้ด้านล่างอะบรรยากาศดีไหมอะคะ
เจาะแจ๊ริมจอ